ส่วนการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโรคโควิด
นั้นยังคงมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ล่าสุดนะครับมีเจ้าที่ทางการแพทย์ของจีนเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายด้วยครับ
สำนักข่าวสเวทไทม์รายงานว่านายแพทย์หลิวจื้อหมิงนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการโรงพยาบาลในเมืองอูฮันได้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า
โดยทีมแพทย์ไม่สามารถจะยื้อชีวิตของนายแพทย์คนดังกล่าวเอาไว้ได้
ซึ่งการเสียชีวิตในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่การเสียชีวิตของนายแพทย์หลีเหวินเหลียง
หนึ่งในแพทย์กลุ่มแรกที่ออกมาเตือนเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า

ตอนนี้ก็ติดเชื้อประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลาย
มีการทยอยบริจาคน้ำเลือดหรือว่าพาสมา
เนื่องจากว่ามีการบ่งชี้ว่าพลาสมาของผู้ที่หายดีนั้น
มีประสิทธิภาพครับในการรักษาผู้ติดเชื้อที่มีอาการรุนแรงได้
โดยศูนย์พยาบาลสาธารณสุขเซี่ยงไฮและอีกหลายโรงพยาบาล
เริ่มมีการนำสารละลายจากน้ำเลือดหรือว่าพลาสมาของผู้ที่หายดีจากการติดโรคโควิด สิบเก้า
มาใช้กับผู้ติดเชื้อรายอื่นเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน
โดยจะเลือกคนไข้ที่ยินยอมบริจาคน้ำเลือดแล้วก็นำเลือดไปคัดกรอง
ซึ่งทีมแพทย์มั่นใจว่าวิธีการนี้จะสามารถรักษาคนไข้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตอนนี้ก็มีผู้ที่หายจากโรคโควิด สิบเก้า เข้าไปบริจักษ์เลือดแล้วหลายราย
หวังว่าจะสามารถช่วยชีวิตและต่อชีวิตให้กับคนอื่นได้ต่อไปนะครับ
ส่วนนานาชาติตอนนี้ได้มีความพยายามที่จะวิจัยและก็พัฒนาวัคซีนในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า
อย่างต่อเนื่อง โดยทางออสเตรเลียครับได้ทุ่มเงิน สอง ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย
หรือว่ากว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาทในการค้นคว้าวิจัย
พร้อมทั้งระดมทีมแพทย์ที่มีฝีมือจากทั่วประเทศทำการวิจัยในครั้งนี้
ขณะเดียวกันก็ได้มีการต้อนรับชาวออสเตรเลียที่เดินทางกลับจากเกาะคริสต์มัส
หลังจากที่อพยพออกจากเมืองอูฮั่นแล้วก็ถูกกักตัวเพื่อสังเกตอาการโรคโควิด สิบเก้า เป็นเวลา สิบสี่ วัน
มาดูตัวเลขล่าสุดกันบ้างของการรวบรวมมาจากทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พบว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นที่จีนฮ่องกงไต้หวันและญี่ปุ่นนะครับ
ก็มีการประกาศเตือนนะใครมีแผนจะไปประเทศเหล่านี้โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยคนไทยไปเยอะ
อาจจะเปลี่ยนแผนได้ไหมหรือว่าอย่างไรชะลอการเดินทางไปก่อนนะฮะ
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรวมนะครับ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม รายผู้เสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ศพนะครับ